ตอนนี้นะคะที่ประกาศแต่งงานไปกับหนุ่มนักธุรกิจ
ลูกน้อยในท้องอายุคันตอนนี้เจ็ดเดือน
แต่เป็นคุณแม่ที่สวยมากจริงคุณดูภาพไม่เชื่อดู
ถัดมาก็เป็นนางเอกสาวศรีริต้าเจนเซ่น
อันนี้เป็นคลิปที่คุณโอซาแวงเขาเต้นนะ

ส่วนสาวริต้าเนี่ยก็ท้องได้หกเดือนแล้วตามมาติดเลย
น้ำหนักขึ้นมาแค่เจ็ดกิโลเท่านั้นเอง
เหมือนคุณกินหมูกระทะสองวันนะพลอย
ความสวยไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลย
ริต้าก็ยังคงใส่บิกินี่เที่ยวทะเลได้เหมือนเดิมนะฮะ
แล้วก็ขยันออกกำลังกายมีความสุข

ปลายเดือนมีนาคมปีหน้านี้เดี๋ยวได้เจอเบบีแน่นอนนะจ๊ะ
เช่นเดียวกันกับคุณแม่คนนี้ค่ะไปต่อกันเลยความสวยต่อเนื่องค่ะ
เทยาโรเจอร์ค่อนข้างเหอลูกมากนะคะ
ช่วงที่ไปพักผ่อนเที่ยวทะเลไปที่สมุยบ้านเกิดของคุณมิก้าเนี่ย
สามีนะจ๊ะยายาไม่ลืมโพสต์ภาพบิกินี่
วดท้องสาวนะตอนนี้อายุคันสามสิบสัปดาห์แล้วค่ะ
แล้วก็ไปปิดท้ายกันเลยค่ะกับคุณแม่คนสวยนาตาลีเจียรวนนท์ค่ะ
หวานใจคุณฟลุ๊กเกริกพลนั่นเองนะคะ
นี่ก็เพิ่งโพสต์ภาพอันตราสาวลูกในท้อง ยี่สิบสอง สัปดาห์แล้วคุณเห็นไหม

เขาบอกว่าแบบรักมากแล้วก็ดีใจมากกับโมเมนต์นี้สุดประทับใจเลยนะคะ
และเห็นบอกว่านัดพี่เทย่าไปดินเนอร์กันด้วย
แล้วก็ถ่ายรูปท้องชนกันเฮฮากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
งานนี้ค่ะ สามีนะคะพี่ฟลุ๊กเกิกพลเนี่ยบอกว่าอยากจะเฉลยเพศลูกใจจะขาดอยู่แล้วจ้า
แต่ว่าภรรยาอย่างคุณนาตาลีเนี่ยขอเอาไว้ก่อนเขาถือเลิกถือเคล็ด
ส่วนเลิกคลอดลูกคนนี้ประมาณเดือนเมษายนปีหน้าค่ะเดี๋ยวได้เจอน้องแน่นอน
เห็นว่าเป็นบังเอิญเลยเป็นวันเดียวกันกับน้องอาชิลูกชายคนแรกค่ะ
ส่วนงานแต่งเนี่ยเดี๋ยวจะจัดปลายปีนะคะ
หลังจากที่โดนพิษโควิดจนต้องเลื่อนวิวามาแล้วหลายต่อหลายรอบค่ะ
อาจจะบอกก่อนเพราะว่าทนไม่ไหวแล้ว
ทุกวินาทีที่เจอ จนเราแบบ จะไม่บอกก็รู้สึกแบบ
มันรู้สึกมันอึดอัดมันอึดอัดมากเลยอยากบอกมากเลย
มีสองทฤษฎีที่มีคนพูดกันว่าเฮ้ยคนท้องสวยเนี่ยมักจะเป็นลูกสาว
เมื่อวานนี้เจอเจอเพื่อนเจอน้องเทย่าเทย่าบอกฝรั่งเขาคิดอีกแบบหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นผู้ชายอะแม่จะสวยเนี่ย
ตามแพลนนะครับก็ประมาณสงกราน ใช่เป็นวันเดียวกับน้องอาชิตอนแรกแปลกมากเลย
ลูกชายลูกสาวก็ได้หมดบ้านนี้มาดีทั้งคุณแม่ทั้งคุณพ่อหน้าตาดีดูดี
คุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวที่ก็ต้องลุ้นเหมือนกันนะคะสำหรับคุณแมนการินตอนนี้
กลายเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สีก็ดมยาดมอยู่ตลอดเวลาดิฉันก็สงสัยมาตั้งแต่วันนั้นแล้ว
สีนี่คุณเกลนะสี ภรรยา คุณเกล ถูกต้องค่ะที่สำคัญคือหลังๆมานี้เนี่ย
ลงรูปดูแลภรรยาแบบประคบประงมทุกฝีก้าวล่าสุดไม่ต้องเดาแล้วจ้ะ
เพราะทั้งคู่พร้อมใจกันลงภาพอันตราซาวอวดเบบีในท้องนะคะ
ซึ่งตอนนี้อายุคันสิบสองสัปดาห์นับนิ้วดูแล้วก็ประมาณสามเดือนพอดีพอดีนี่แหละ
ซึ่งว่าที่คุณพ่อป้ายแดงเขาก็ลงแคปชั่นเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ไม่ต้องลุ้นแล้ววันนี้จะไม่มีแค่สาสีอีกต่อไป
ยินดีต้อนรับแฮชแท็กเจ้าตัวแสบของบ้าน
รับรองความแสบของเจ้าคนนี้ต่อไปนี้ครอบครัวเราจะอบอุ่นยิ่งขึ้น เอ๊ะ ค่ะ
ถ้ามีเจ้าแสบแล้วสีจะรักษาเหมือนเดิมไหมนะ
อันนี้คุณสามีเขาตั้งข้อสงสัยเอาไว้นะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันด้วยนะ
เขาขยันปั๊มกันมานานมากกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยโอ้โห
ก็ต้องผ่านอุปสรรคกันมาเยอะ คือเอาจริงถ้าน้องเกลเลิกใช้พี่แมนไปซื้อน้ำปลาเนี่ย
มีนานแล้วหมดแต่ใช้ทำงานบ้านทำการบ้านบ้างก็ได้